คุณผู้ชมมีเหตุอุอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
เป็นที่น่าสงสัยจริงนะว่าตอนนี้บ้านเมืองเราเนี่ยกฎหมายมันยังมันยังมีอยู่ไหมทำไมคนไม่เกรงกลัวขนาดนี้
แม่คนนึงค่ะมารู้ว่าลูกสาวคนเล็กถูกผู้ชายถึงสองคนกระทำชำราวนะ
พาลูกไปตรวจร่างกายพาลูกไปแจ้งความยังไม่ทันจะจับคนร้ายได้เลย
อยู่คนร้ายหนึ่งในสองเนี่ยใช้ปืนบุกเข้ามาที่บ้านจี้ลูกสาวคนเล็กแล้วพาตัวออกไปต่อหน้าต่อตาแม่เลยบอกจะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
แล้วล็อกตัวใช้ปืนจี้พาไปเลยค่ะแม่บอกตอนนี้ลูกหายไปหกวันแล้วยังไม่รู้ชะตากรรมว่าลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งแชร์ภาพพร้อมข้อความระบุบอกว่าเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี หายตัวไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ถูกคนร้ายคือนายปนดพงศ์และนายพิเชษไม่ทราบนามสกุลลักพาตัวไปและยังหลบหนีอยู่ยังไม่ทราบชะตากรรมลูก
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นคุณแม่นะคะเธออายุสี่สิบสี่ปี
เธอเล่าบอกว่า ผู้ชายเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของลูกสาวคนโตค่ะ ชื่อนายพิมพ์มาข่มขืนลูกสาวคนเล็กวัยสิบสองขวบของเธอ
แล้วเพื่อนชายอีกคนที่ชื่อในเชศเนี่ยก็ลักพาตัวลูกสาวคนเล็กเธอหนีไป
ตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสามเมษายนนับนิ้วดูนี่หกวันแล้ว
ไม่รู้ชะตากรรมลูกสาวเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ย
พาไปตรวจถึงรู้ว่าถูกกระทำชำราวจริง
แม่ก็รีบพาไปแจ้งความที่สพมนครปฐมนะคะ
แจ้งความเอาไว้ยังไม่ทันจะได้จับตัวคนก่อเหตุเลยค่ะ

เอาปืนเข้ามาข่มขู่บุกมาถึงที่บ้านเลย
แล้วก็ลักพาตัวลูกสาวคนเล็กของเธอไปต่อหน้าต่อตา
บอกว่าจะเอาลูกสาวคนเล็กไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม

ก็ถูกในเชศคนนี้กระทำชำราวด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ถูกบังคับขู่ฆ่ามาโดยตลอด
แม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดี
ลูกถูกพาไปต่อหน้าต่อตาแม่
เชศบุกมาเอาปืนจ่อแล้วลากลูกออกไปเลย

จนถึงตอนนี้ไม่รู้เลยว่าลูกสาวเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
ลักษณะแบบว่า มันกลัวคล้าย
มันกลัวเขายิงแม่อย่างนี้
บอกว่าอายอย่าทำอะไรแม่หนูนะ
น้องก็เศร้าไปเลยอย่างนี้

เพราะว่ามันขู่มาตลอดเลย
เราก็กลัวเนอะเพราะว่าเราไม่ใช่คนถิ่นนี้

วันที่เอาตัวน้องไปนะเขามาคนเดียว

ซึ่งทีมข่าวเองก็ให้คุณแม่

ติดต่อไปที่คนรู้จักของผู้ชายทั้งสองคน
เพื่อสอบถามว่าลูกสาวอยู่ด้วยหรือเปล่า

จะได้ไปตามหา พาคุณแม่ไปตามหาสถานที่ต่าง
ที่นายเชษเคยพาไปก็ไม่เจอตัวเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจสพมนครปฐมออกหมายเรียก
นายปนดพงศ์หรือว่านายพิมแล้วก็นายพิเชษหรือว่านายเชษ
เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ
ถ้าสองคนนี้ไม่มาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้าไม่มาอีกตำรวจจะออกหมายจับทันทีค่ะ